คุณผู้ชมค่ะมาเบรกนี้ช่วยออกแรงหน่อยช่วยหน่อยค่ะ
มาดูหน่อยนะคะว่าผู้ชายสองคนนี้เขาเป็นใคร ค่ะ
เป็นตำรวจหรือเปล่าเป็นอาสาสมัครเหรอ
ตอนนี้ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วยหน่อย
แต่ที่แน่คนที่เขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าสองคนเนี่ยไม่ได้น่าเป็นมิตรอะ
น่าจะเป็นมิจฉาชีพ ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ ค่ะ
คือทำทีเรียกให้จอดมอเตอร์ไซค์แล้วไปถามว่าทำอาชีพอะไร
ให้ถอดหมวกถ่ายรูปแล้วก็จากไป เอ้าทำไมทำแบบนั้นอะ

คุณมีใบอะไรที่จะมาทำอะไรผมอะ พี่ผมเราเราคนไทยนะครับเรา
ไม่ได้เหรอ เจ้าหน้าที่บัตรบัตรก็มีแต่ไม่ให้ดู ตรงหน้าใช่นะพี่ เออออกลูกเก๋าด้วย สงสัยจะเป็นพวกเกรียงไกรไทยอ่อน ใช่ ไม่ไม่ผมขอดูบัตรนี่
ลงเฟซก็ลงไลน์ด้วยนะ ได้ เออ เออ นะ ขอบคุณมากมาก พี่พี่ขออนุญาตถอดถอดหมวกหน่อย

พอคนที่เอามาโพสต์เนี่ยถามกลับไป

ตอบกลับมาเราเป็นคนไทยสอบถามกันไม่ได้เหรอ

แล้วไม่รู้ว่าคุณเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นมิตร

เขาบอกว่าเออก็ไม่รู้ว่าจะต้นเริ่มต้นยังไงเลย
เรื่องนี้เอาเป็นว่าระวังบุคคลสองคนนี้ด้วยนะครับ

ขี่รถตามมาสั่งให้เราหยุด
แล้วถามว่าเราทำอาชีพอะไร

คุณผู้ชมใครอยู่แถวนั้นระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยโพแก้ว
แถวถนนนวมินทร์กรุงเทพ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ช่วยดู
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้นะคะ

และถ้าเกิดว่าเป็นไปทำแบบนั้นทำไม

เนี่ยถือวิทยุมาแล้วก็เอ๊ะเจ้าหน้าที่หรือเปล่า